แชทแชร์ชาวนากับงูเห่า

ถ้าไม่ได้เธอเนี่ยเขาจะงงกันใหญ่เลยนะ

ใช่ตอนแรกกับเราแบบแชร์แดดแชร์แดดมันยังไม่ชัดไง
ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพังเจองูเห่ากำลังใกล้ตายก็เลยเก็บมาเลี้ยงแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ชาวนากับงูเห่านี่แหละเจ้าของเพลงคือพี่อีทวงไฟ
ไปเจอเขาวันก่อนมาออกงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตการกุศลค่ะ
เราก็เลยรีบคว้าตัวมาอัปเดตนิดนึงก็แล้วกัน
พี่เหมือนเดิมเลยนะ ไม่แก่เลยนะคะ จริง
พี่อีทเนี่ยมาเมาส์มอยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า
ช่วงนี้ก็เดินสายเล่นคอนเสิร์ตตามร้านตามสถานบันเทิงต่าง

เรียกว่ากลับมาลืมตาอ้าปากได้หลังเจอสถานการณ์โควิดระบาดช่วง สองถึงสาม ปีก่อนหน้านี้
ไม่เพียงเท่านี้ค่ะเจ้าตัวก็ไปร่วมสนุกนะคะในรายการเพลงต่างด้วย
เรียกว่ามีสีสันในการทำงานมากขึ้นนะ
ก็ได้ลองเปลี่ยนแนวเพลงมาร่วมร้องกับเพลงแบบลูกทุ่งอะไรอย่างนี้
พี่ฝนธนสุนทรค่ะก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีเหมือนกัน
อันนี้ดิฉันเห็นเขาแบบว่าร้องเพลงคู่กันอยู่ก็เข้ากันแบบดีเหมือนกันนะ
คือเสียงหวานกับความเป็นร็อกแบบสไตล์พี่อีทมันเข้ากันเหมือนกันนะ
ก่อนจะแย้มว่ามีโอกาสนะคะได้ร่วมงานกับพ่อหนุ่มลิเกเงินล้าน
สอนรามน้ำเพชรจ้ะแม่จ๋า
อยากให้แฟนติดตามกันด้วยนะคะ
ผมเคยร้องเพลงลูกทุ่งไว้เป็นชุดพิเศษนอกรอบเมื่อหลายปีและสิบกว่าปีที่ผ่านมา

เป็นคนร็อกแต่ว่าโอกาสพิเศษก็เป็นไปได้
ได้ร้องเพลงกับพระเอกลิเกเงินล้านคือน้องแบงค์สอนรามอันนี้
เปิดอันนี้ไม่เปิดเผยเรามาฟีดกัน ใช่แล้วเกิดมิติใหม่ขึ้นมา
เราเราไปจอยเราไปจอยเราไปแบบมันเป็นธีมอันหนึ่งเหมือนกัน
ซึ่งให้ให้คนต่างคั่ว มาร้องเพลงพิเศษเพลงหนึ่ง
ก็เป็นแบบสีสันนะสีสันใหม่วงการบันเทิง นะเออ
พี่อีทอาจจะร้องลิเกน้องสอนรามน้ำเพชรอาจจะร้องแบบว่า ชาวนางูเห่า
แชร์แบบสอนรามน้ำเพชรสิ

เธอก็บอกว่าเธอเนี่ยก็เป็นแฟนคลับพี่อีทเหมือนกันนะ
เวลาไปฟังเพลงเนี่ยนะเวลาเธอเนี่ยดราม่าดราม่าพี่อีทนี่แหละค่ะ
เพลงพี่อีทนี่แหละค่ะจะช่วยปลอบประโลมเธอนะคะ
หากมีโอกาสก็อยากขึ้นเวทีด้วยกันก็ยินดีเลยค่ะ
ผมเป็นแฟนคลับพี่อีทนะแล้ว ก็ ฟังเพลงพี่อีท อืม ค่ะ

โอ้โหยินดีมากเลยค่ะเพราะว่าคนก็จะไม่เขาจะไม่เคยเห็นพี่ฝนมาร้องแบบร็อก
ใช่จะบอกว่าพี่อีทเขาเป็นร็อกแต่เขาเป็นร็อกที่เสียงหวานเสียงเอื้อนเหมือนกันนะ